ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme ค่ะ
อัปเดตข่าวกันหน่อยไหมคุณผัดไทยจ๋าคิดถึงไม่ได้เจอกี่วันไม่ได้เจอน่าจะ
เห็นในโทรทัศน์ แล้วตอนนี้น้ำมดดำอยู่ทุกที่
มันเป็นเสาหลักของวงการ
มดดำว่ายังไงต้องต้องเงียบหูฟังนะบางทีอะ
แล้วไม่แล้วชาวบ้านแถวบ้านยังคุยกันเลยมดดำบอกว่า
เขาจะอ้างอย่างนี้เวลาคุยนี่คุณมดดำบอกว่า อุ้ยอย่าขนาดนั้น
เลย แต่วันนี้โควิดจะ จริง
บอกว่าอย่าไปตกใจเพราะยอดที่สูงเนี่ยมันคือการตรวจซึ่งมันเป็นผล การที่ตรวจคือ ตรวจเชิงรุก
เชิงลุกเนี่ยคุณดูดีเนี่ยติดเชื้อภายในประเทศแปดร้อยสิบเก้าคนเนี่ยติดเชื้อ
ต่างประเทศสิบเจ็ดคน ก็มีการลงพื้นที่แบบค้นหาเชิงรุกในชุมชนค่อน
เยอะนะคะซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะซึ่งวันนี้ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มแปดร้อยสามสิบหกรายค่ะยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่น สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย หลักสองขึ้นมาแล้วนะหายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้สองรายด้วยกันค่ะ ซึ่ง ยอดรวมอืมจังหวัดไหนไม่มีบ้าง
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ราย สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ เจ็ดสิบแปด ก็เป็นหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครค่ะ คนนี้ก็มีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าตัวเองมีประวัติสัมผัสผู้อืมป่วย ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมผลตรวจยืน ค่ะ

การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในส่วนของเรื่องของดีเจมะตูมก็พบว่าวันดังกล่าวเนี่ยมีการจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่ห้องอาหารของโรงแรมจริงซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ยห้องอาหารเปิดให้บริการตามปกตินอกจากคณะของดีเจมะตูมแล้วเนี่ยก็ยังมีบุคคลอื่นที่เข้ามาใช้บริการด้วยค่ะหลังจากห้องอาหาร
แล้วก็มีการใช้บัตร ในการเข้าออกห้องเนี่ยจำนวนยี่สิบหกครั้งก็ต้องไปตรวจสอบกันว่าการเข้าออกทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนคนทั้งหมดกี่คน เนื่องจากว่าในการจัดงานวันเกิดเนี่ยมีคนมาร่วมงานจำนวนสิบสี่คน ทางตำรวจก็เลยมีแบบขอฟังความคิดเห็นนะคะจากเจ้าพนักงานสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครอืม ก่อนว่าพฤติกรรมลักษณะเนี้ยเข้าข่ายการกระทำความผิดหรือเปล่า โดยพิจารณาอยู่สองอย่างก็คือพร อืม
ติดต่อและพรกรฉุกเฉินในเรื่องของการควบคุมโรคพลตำรวจโทษพระกระพงศ์ก็ยังมีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะบอกว่าจากนี้เนี่ยจะมีการเรียกดีเจมะตูมมาให้การเรื่องของห้องพักเนื่องจากว่ามีหลักฐานว่ามีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วก็มีใบเสร็จการชำระเงินค่าแอลกอฮอลอยู่ในห้องด้วยนะคะส่วนจะดื่มในห้องหรือไม่ก็อยู่ระหว่างก
ที่แบบว่ารวบรวมพยานหลักฐานต่างๆพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ตอนนี้รับทราบเรื่องแล้วว่าใครเนี่ยเป็นคนเปิดห้องพักดังกล่าว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโอเคละจากที่วันนี้คุณอนุทินเขาก็พูดว่าบนร้านอาหารเขาเช็คกล้องวงจรปิดแล้วขายน้ำผลไม้จริงๆ
เพื่อที่จะมีแบบชุมนุมต่อ

ซึ่งอย่าลืมว่าวันนี้มันก็คือ

แต่มะตูมน่ากลัวตรงที่ว่าที่จะผิดนะ
เขาห้ามชุมนุมกันอืมหนึ่ง

มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกไงหนูจิตใต้สำนึกเหมือนกันว่าอ้าวช่วงโควิด ไม่ควรไม่รวมอย่าเลยนะ
ถูกต้องไหมแต่ไอการสั่งเหล้าขึ้นไปกินบนห้องอะ ฉันว่า มันมัน เขาไม่ได้มี กฎไงเพราะเขา มีกฎว่าห้ามจำหน่ายใน ร้าน อาหารผับบาร์ปรากฏว่าถ้าสมมติเอาเข้าไปกินในห้องเนี่ย มันผิดหรือเปล่าแต่จิตใต้สำนึกคือผิดกฎข้อนี้ใช่ไหมอืม ใน ร้านอาหาร ค่ะ
วันนี้นะฮะเขาก็พูดออกมาเลยทางโรงแรมบรรยันทรีเนี่ย
ขอชี้แจงว่าโรงแรมได้ปฏิบัติตามประกาศของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มาตรการป้องกันเฝ้าระวังการติดเชื้อเนี่ยนะครับเอาง่าย
ก็เคร่งครัดมาโดยตลอดแล้วก็ตอนนี้ทางโรงแรมเขาแสดงกล้องวงจรปิดนะ
ว่าปฏิบัติตามประกาศตามมาตรการของทางราชการเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยเคร่งครัดมาตลอด

เขาไม่ได้ขายในร้านอาหาร นะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานเกินสามทุ่ม
เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเคอร์ฟิลล์ห้ามเกินสามทุ่มตอนนี้มันได้ห้าทุ่มถูกต้องไหมฮะ

ตอนนี้สามทุ่มแล้วก็อย่างที่บอกกันไปก็ต้องไปดูกันต่อว่ามะตูมเนี่ย
ไอ้กฎไอ้การสั่งเครื่องดื่มเข้าไปถามว่าจิตความผิดอะคือผิดจริงเพราะว่าการรวมตัวกันมา
แต่คราวนี้ไอ้ตอนมาตรการคุมเข้มอะโรงแรมเขาไม่ได้ผิดนี่ที่ขายแอลกอฮอล์ขึ้นข้างบนไม่ได้ผิดแต่ร้านอาหารผิด
ใช่แต่ร้านอาหารก็อย่างที่เขาบอกเขาไม่ได้ขายแอลกอฮอลอยู่แล้วแล้วเขาก็ปิดตามเวลาด้วย
แล้วก็บนโต๊ะมันก็เป็นไอ้แบบว่าเป็นม็อกเทลจริงๆม็อกเทลที่ไม่มีเหล้าอะดูสิมันเป็นม็อกเทลจริงๆนะไม่ใช่เป็นค็อกเทล
เจลก็คือเครื่องดื่มที่ไม่ได้มีเหล้าถูกต้องไหมฮะก็ว่ากันไป
เดี๋ยวเขาก็จะมีการสอบสวนอีกทีนึงแหละว่ามันเข้าข่ายการกระทำความผิดหรือเปล่า

แต่อาการก็เขาบอกว่าโอเคสักอยู่โรงพยาบาลอีกสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม

ก็ต้องเช็คปงเช็คปอดไม่ได้คุยกับเขาเลย
ของผู้จัดการน้องแต้วตอนนี้เขาหายไงเขาออกมาแล้วไง
ของคุณมะตูมก็ครึ่งวันนั้นก็อีกกี่วันแล้วคุณแม่

เขาเจอวันที่ยี่สิบวันโอ้มันก็สิบกว่าวันแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดยี่สิบเอ็ดถ้าเกิด
ถ้าสมมุติวันหนึ่งมันไปแพร่กับคนแก่ล่ะหรือคนที่มีแบบว่า
แล้วเขาไม่มีโรคประจำตัวไงส่วนใหญ่จะเกิดกับคนที่มีโรคประจำตัวก็จะรุนแรง
แต่วันนี้ก็พูดไม่ได้ตอนแรกบอกว่าไอ้โควิดเนี่ยไม่ติดกับเด็ก
วันนี้เด็กยี่สิบหกวันยี่สิบหกวันก็ติดถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ไม่รู้แต่เด็กมันหายไปเองเร็ว
อันนี้ก็คือความบอกว่าเกี่ยวกับอายุแต่อย่างอายุอนามถ้าเยอะขึ้น
มีโรคประจำตัวเราสังเกตว่าจากรายงานผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวและอายุเยอะ
เออแต่เคยได้ยินคุณหมอท่านหนึ่งพูดนะว่า
โควิดจริงเป็นโรคเด็กนะเป็นโรคของเด็กแต่หมายถึงฝรั่งนะ
เป็นโรคประจำปีเหมือนบ้านเราเดือนเมษาก็มีพิสุนักบ้าอะไรอย่างนี้
เขาบอกพอบ้านเขาพอฤดูการหนาวเนี่ยโควิดเขาก็จะมานะ
แต่จะไปจะไปโดนกับเด็กว่าอย่างนี้เด็กกับคนผู้ใหญ่
เป็นโรคของเด็กว่าอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คนไทยค่อนข้างจะใจชื้น
เพราะว่าหลายคนเนี่ยโอเคเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้เคียงกันคือ
ผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะฮะต้องยอมรับเขาติดโควิดในขณะที่ลงทำงาน
ซึ่งคนก็ส่งอาการไปตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าที่เราติดตามข่าวคือ
มีการเจาะคงเจาะคอกันแล้ววันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาครับ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็เผยถึงอาการนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่าเมื่อวานเนี้ยทีมแพทย์ได้ ย้าย
ตอนนี้นะฮะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจตอนนี้ยืนยันว่า
สิ่งที่เขาทำคือก็ต้องดูปอดว่าปอดมันฟื้นขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์
เพราะอย่างลิเดียเขาบอกว่าของลิเดียเนี่ยก็บอกปอดมันก็ไม่ได้คืนกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ว่านะครับ
เขาว่าอย่างนั้นช่วงที่อนุญาตให้ภรรยาเนี่ยเข้าไปเยี่ยมได้
แล้วก็มีอาการตอบสนองต่อคำพูดภรรยาแสดงว่าสมองทำงานได้ดี
อันนี้แสดงว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมองทำงานได้ดีนะครับ
แล้วก็แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็อัดฤทธิ์ยานอนอัดยานอนหลับพอสมควร
ล่าสุดทางผู้ว่าไม่มีไข้สามารถควบคุมการติดเชื้อได้ดีมาก

ไม่ต้องอัดออกซีเย็นไปเยอะนะฮะ

จากขนาดที่สมุทรสาครจริงแล้ว
เขาก็มีการตรวจเชิงลุกกันพอสมควร
ตอนนี้พรุ่งนี้เราอาจจะเห็นยอดที่น่าตกใจอีก
เพราะว่าตอนนี้นะครับติดเชื้อโควิดเนี่ย

แต่อย่าไปโอ้โหเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวที่เขาอยู่ด้วยกัน

ยอดโควิดเราอาจจะตกใจกันพอสมควรนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดคนเนี่ย
ก็เป็นแรงงานต่างด้าว ค่ะ

แล้วมีคนไทยที่ติดด้วยเนี่ยหนึ่งร้อยไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อย

เพราะฉะนั้นนี่คือยอดของโควิดล่าสุดนะฮะ

พี่ชุดพาด้วยนะพากันอธิษฐานให้ท่านผู้ว่านะ
อยากให้ท่านแบบหายเร็วอย่างนี้

ซึ่งวันนี้ทุกคนกำลังอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่งกำลังใจ
อย่างที่เรารู้ว่าแม่สอด ในโซเชียล
จะมีคนส่งกำลังใจไปให้กับพยาบาลพยาบาล

อันนี้อยากให้ทุกคนร่วมกันส่งกำลังใจไปให้เขา
ปรากฏว่าวันนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก

เขาส่งกำลังใจไปให้พยาบาลที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ
ซึ่งนางพยาบาลท่านเนี้ย

เขาโพสต์ข้อความว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่พยาบาล

สิ่งที่พี่พยาบาลได้รับเป็นของขวัญคือ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ

มีอายุครบสี่สิบห้าปีพอดี

Happy Birthday ผัดกันอวยพรผ่านโทรศัพท์มือถือทีละคนนะครับในขณะเดียวกันเป็นปีแรกที่พยาบาลคนนี้อย่างที่เรารู้ว่า
ทางรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยตีก็บอกเองว่า
เฮ้ยโรงพยาบาลมันมันคนเยอะจริงโรงพยาบาลคนเยอะจริงเพราะว่า
ปรากฏพยาบาลคนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด ยอมรับว่าคนไข้เตียงค่อนข้างจะเยอะใช้ใช้ใช้เยอะนะครับ
พยาบาลคนนี้เป็นคนขยันทำงานเขาว่าอย่างนั้นนะครับตั้งใจดูแลลูกไข้ทุกคนไม่เคยบ่นไม่เคยอารมณ์เสียเป็นที่รักของทุกคนในโรงพยาบาลแม่สอด
ตอนรู้ว่าติดโควิดก็ได้โทรไปขอให้พยาบาลทุกวอร์ดเนี่ยขอโทษเขาหลังจากที่นางรู้ตัวว่านางเป็นโควิดแต่โควิดนางไม่ได้ไปไหนนี่
นางอยู่ที่โรงพยาบาล นางอยู่ นางไปขอโทษพยาบาลทุกคนว่าขอโทษนะพอไปขอขอโทษทุกวอร์ดเลยว่าที่จะต้องทำให้พยาบาลทั้งโรงพยาบาลอะโดนกักตัว พยาบาลคนอื่น
เขาก็ไม่รู้นี่เนี่ยว่าเขาจะติดเพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าให้คนไทยเนี่ยร่วมกันส่งกำลังใจไปให้นางนะครับแล้วก็บอกว่านางบอกกับพยาบาลทุกคนว่าไงรู้ป่ะทำใจให้ทำใจให้สบายนะพี่ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยแต่พี่โชคร้ายต่างหากที่ต้องติดโควิดหรือติดมันเพราะว่าอย่างงั้นนะครับส่วนจะติดจากใครนั้นนางบอกนางไม่ร
แลผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่ไม่ชอบใส่แมสเนี่ยให้ให้ช่วยใส่แมสกันหน่อยซึ่งต่อมาครับวันนี้คนก็ให้กำลังใจเขาเยอะพอสมควร ทั้ง ประเทศร่วมให้กำลังใจพยาบาลคนนี้กันเป็นจำนวนมากจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลแม่สอดที่เกิดขึ้น มานะ ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้เหลือ จังหวัดไหน ไม่ติดบ้างเนาะ ดูนะ คะ ก็ยอดยอดก็ยังน้อยลงมาหน่อย นึงนะคะตอน นี้จากตอนเดิม ใช่ ใช่เขามีการปรับยอด ลงมาแล้ว ก็ยังเยอะยังเยอะเยอะคุณแม่แล้วก็ตอนนี้เขาก็เป็นสีเขียวแล้ว โซนเขาไม่มีผู้ติดเชื้อมาเออเริ่ม เป็นเขียวแล้วเนาะ เขาบอกอย่างเชียงใหม่
ก็ไม่มีเนาะต้องยอมรับตรงว่าเรายังเห็นยอดไปหลายร้อยเนี่ยเพราะว่าเรามีการเชิงลุกถ้าเชิงลุกอย่างไรเราก็เห็นตัวเลขอย่างนี้เชิงลุกคือเขาตรวจแต่เฉพาะจังหวัดสมุดสารข้ออย่างเดียวเลยตอนนี้สแกนเลยแบบสแกนเลยแต่ก็มันก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันก็ได้ส่วนน้อยแต่ก็ยังดีกว่าให้ส่วนน้อยไประบาด
ที่เมื่อวานเราเล่ากันทั้งหมดเนี่ยนานาชาติเริ่มออกมากันพูดกันแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้นะไอการรัฐประหารครั้งเนี้ยไม่ได้ คุณ จะไปกักมือแม้กระทั่งตอนมีข่าวออกมาว่า องซานซูจีโดนกักตัวอยู่ที่เนปิดอร์นะครับหรือแม้กระทั่งมีข่าวมาว่าก่อนที่ที่จริงแล้วองซานซูจีเนี่ยรู้รู้อยู่แล้วว่าจะมีการปฏิวัติมัน ผิดองซานซูจีเขียนจดหมายไว้แล้ว ตอนนี้กำลังรอพูฟอยู่ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นจดหมายที่เกิด ค่ะอืม

ชนะขาดลอยปรากฏว่าทางรัฐบาลพม่าเขาบอกก็ เนี่ยอีกอีกพรรคหนึ่งอีกพรรคหนึ่งเขาบอกว่าอีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคทหารเขาบอกเอาอย่างนี้ ให้กกตเนี่ยช่วยไปไล่มันหน่อย ไปไล่รายชื่อผู้ที่มาเลือกตั้งหน่อยว่า เลือกใคร เพราะทำไมมันดูไม่โปร่งใส เออ อืม โกง ค่ะ อ่า อ่า อ่า หาว่า โกงอะเขาบอกว่า อย่างนี้คือบางบางอันเนี่ยมีรายชื่อซ้ำบางทีรายชื่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีแบบว่าสามารถจะมาเลือกตั้งได้อีกซ้ำๆแบบนี้หลายๆ อันเขาก็เลยมีการสงสัย ตรงนั้น ฮะ ซึ่งเขาบอกว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นประวัติศ
เขาสามารถจัดตั้งรัฐบาลแบบเด็ดขาดได้หนึ่งหนึ่งพักของเขาเองเลยปรากฏว่าเขาบอกเฮ้ยเอาอย่างนี้ให้กกตพม่าเนี่ยไปไล่ชื่อมาหน่อยเมมันจะไปไล่ยังไง

ไล่ไปไล่มาเขาก็ไม่มีการไล่ชื่อ
ทหารก็เลยบอกอ้าวมันไม่โปร่งใสนี่

ซึ่งมีข่าวลือว่ามีรถถงรถถังมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ปรากฏว่าเหมือนอองซานซูจีจะรู้ตัวเองอยู่แล้ว

ซึ่งวันนี้จดหมายได้มีการแพร่ออกมากันเยอะพอสมควร
วันนี้นานาชาติเองใช้คำว่านานาชาติเลยนะฮะ
นานาประเทศนานาชาติให้ความสนใจกับเรื่อง
ในขณะเดียวกันประเทศไทยของเราเองวันนี้
เขาบอกโอเคล่ะเมื่อการยึดอำนาจเกิดขึ้นมา
วันนี้ถามเพื่อนที่ย่างกุ้งทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว

วันนี้ทุกอย่างค่อนข้างจะกลับมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์

แล้วก็หมายถึงว่าก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้น
ในย่างกุ้งอันนี้คือมะดำคุยกัน
คือตอนนี้เมืองหลวงเขาย้ายไปที่เนบิดอร์หรือเปล่าคุณแม่?
ตอนนี้เนบิดอร์แต่หมายถึงว่า

เป็นเมืองมันเป็นเมืองราชการเฉย มันไม่ได้มีคนอยู่เยอะ เหมือนแบบวอชิงตันดีซีอะคุณแม่

ที่แบบโดนจับบ้างหรือโดนกักตัวหรือบอกให้อยู่แต่ในบ้านเนี่ย
ซึ่งวันนี้หลายคนก็บอกนานาชาติเนี่ยก็เริ่มแบบว่ากดดัน

ปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
หรือคนที่ชนะการเลือกตั้งปล่อยนะเพราะว่าวันนี้ถูกจับไปหมดเลย
ถูกจับหรือเขาบอกอาจจะมีการกักบริเวณเกิดขึ้น
น่าจะโดนกักบริเวณที่ไนบิดอร์เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไป
ไปอยู่ที่เนบิดอร์ในขณะเดียวกันวันนี้ต้องยอมรับฮะ
เมื่อมีการปฏิวัติเกิดขึ้นที่ย่างกุที่ที่เมียนมาร์
อย่างที่เรารู้ว่าชายแดนของเราเนี่ยติดกับพม่าเนี่ยเป็นพัน
กิโลเมตรเป็นพันกิโลเมตรถ้าไล่กันมาเนี่ยตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำ
เหนือจดใต้อะเพราะฉะนั้นเราติดกับพม่าหมดเลย
สิ่งหนึ่งที่วันนี้จะต้องดูก็คือเฮ้ย
มันจะมีการสกัดเข้ามาหรือเปล่าทางช่องทางธรรมชาติ
วันนี้ทหารนะฮะชายแดนเนี่ยเขาบอกหลังจากที่รัฐบาลพม่าเนี่ย

ก็จะต้องมีการสกัดชาวพม่าที่จะทะลักเข้ามาเพราะอะไรฮะ

กรมทหารราบที่เจ็ดเนี่ยเขาได้สั่งให้การ
การให้กองร้อยหนึ่งขึ้นตรงนะครับเฝ้าตรวจตามช่องทางธรรมชาติ
ที่ติดต่อไทยเมียนมาร์ในทุกพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืน
หลังมีรัฐประหารที่พม่าหรือเมียนมาร์เนี่ย
เพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวเนี่ยรักรอบหนีเข้ามาประเทศเรานะครับ
แล้วก็การดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญของหน่วยเฉพาะกิจการ
ฐานราบที่เจ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ตรงตั้งแต่จังหวัดแม่ห้องศรนะตอนนี้คือก็ต้องมีการควบคุม
หรือชาวบ้านที่อยู่นั้นคุณก็ไม่อยากติดโควิด
คุณก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะครับขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า
วันนี้นายยกรัฐมนตรีบอริสจอนซันนะฮะของอังกฤษเนี่ย
บริสจอนซันเนี่ยของอังกฤษบอกเลยขอประนามรัฐประหาร
และการจับกลุ่มพลเรือนอย่างผิดกฎหมายในเมียนมาซึ่ง กองทัพต้องเคารพให้ค่ะอืม
ในคะแนนเสียงเลือกตั้งของประชาชนและผู้นำพลเรือนจะต้องได้รับการปล่อยตัว
อันนี้คือสิ่งที่อังกฤษเขาพูดไปเลยด้านกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเปิดเผยว่า
ให้เชิญทูตเมียนมาร์ประจำกรุงลอนดอนเนี่ยให้มาพบแล้วก็แจ้งให้ทราบว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยจะร่วมงานกับหุ้นส่วนที่มีแนวคิดเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราพูดถึงแล้วที่มีแนวคิดเดียวกันวันนี้ออสเตรเลียก็มีแนวคิดเดียวกันแล้ว
อเมริกาก็มีแนวคิดเดียวกันแล้วเราก็ต้องไปดูว่าไอ้คำพูดของเขาที่บอกว่าจะร่วมงานกับหุ้นส่วนที่มีแนวคิดเดียวกันเนี่ย
แล้วก็จะเดินหน้าใช้กลไกทางการทูตทั้งหมดในการผลักดันให้เมียนมาร์เนี่ยกลับสู่เส้นทางประชาธิปไตยอย่างสันติ ล่าสุดว่ายังไงฮะ ค่ะ
ที่ยึดอำนาจจากพักสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
ทั้งนี้ผู้ชุมนุมต่างก็พากันสวมเสื้อสีขาวสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็สวมถุงมือยางด้วย
แล้วก็มีการถือป้ายข้อความต่างมีรูปของนางองซานซูจีด้วย
ในขณะเดียวกันพันธุ์ตำรวจเอกนิมิตนูพลทองผู้กำกับการสอนอนางเลิ้ง
ก็มีการแบบว่าจัดกำลังตำรวจทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบกว่าสามสิบนายค่ะ
เข้าไปดูแลความเรียบร้อยพร้อมกับขอความร่วมมือให้ ให้ผู้ชุมนุมเนี่ย
ระยะห่างตามมาตรการสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มีโควิดด้วยเนอะ
บางทีการไปชุมนุมในแบบกลุ่มก้อนก็อาจจะต้องแบบว่าดูแลกันสักนิดนึง
ก่อนจะมีการประสานเจ้าหน้าที่ยูเอ็นมารับหนังสือจากตัวแทนของกลุ่มไป
เขาบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะเขากำลังดูท่าทีของจีนด้วย
ว่าจีนเนี่ยจะช่วยหรือเปล่าหมายถึงช่วยพม่าหรือเปล่าด้วยนะอืม
เขาดูท่าทีอยู่นะถ้าพี่จีนช่วยก็ ก็มีแรง
เออก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะ
มานิดนึงนะคะสำหรับบ้านเรานะคะ
เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยนะคะต้องหายใจไม่เต็มปอดอีกแล้วนะคะ

ยิ่งตอนเช้านะคุณผู้ชมยิ่งชัดเจนมากนะคะ
สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครได้โพสต์ข้อความระบุว่านะคะ
เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบว่าเกินค่ามาตรฐานนะคะ
จำนวนหกสิบแปดพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมอ่านดูแล้วกันเนี่ยกรุงเทพทั้งนั้นเลยแหละนะคะ
แล้วก็โดยคุณภาพอากาศส่วนใหญ่นะคะอยู่ในระดับนะคะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
แล้วก็อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพบางพื้นที่นะคะ
จึงขอให้ประชาชนงดทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองหากเกิดความจำเป็น
คุณผู้ชมคะนอกจากหน้ากากแล้วเนาะก็ต้องเต็มที่เลยนะคะตอนนี้นะคะ
พื้นที่สามารถที่จะติดตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ยให้ฟังจากข่าวดูนะคะ
ว่าเขตไหนวันนี้สีอะไรตามที่ว่านี้นะคะ
บางทีตอนเช้าตื่นมาเปิดข้อความมามีข้อความเด้งขึ้นมาก็มีเตือนมาแล้วนะวันนี้ฝุ่นเท่าไหร่
เป็นสีขึ้นมาเชื่อไหมถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีเรื่องฝุ่นนะ

เลือดกำเดาไหล

บางคนก็เป็นเนาะเพราะว่าบางทีเขารับแบบ
คนที่เป็นภูมิแพ้เราไปตรงที่จุดจุดที่มันสูงสูงอะเลือดกำเดา

เขาก็ยังงงเขานึกว่าน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายไงถูกต้องป่ะแดงเลย

เป็นปืดขึ้นหน้าเต็มเลย

อีก ใช่ค่ะ เออน้ำปลาปลา วันนี้

เขาบอกบ้านเค็มไหมบ้านหนู
หนูก็ไม่รู้ว่ามันไม่รู้สึกมากแต่วันนี้มันข่าวออกมา
แต่ว่าล่าสุดที่รถเมย์ไปถ่ายรายการที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะ
แล้วแม่น้ำเจ้าพญาเองอะค่ะ
ว่าน้ำมันกระสะกระสอบกระสอบเข้ามาแล้วมันก็เค็มใช่ไหม

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าช่วงนี้น้ำทะเลหนุนมันดันขึ้นมา

ที่แบบว่าทางสัมพลานเขาก็จะไม่การแบบไม่เปิดน้ำเข้ามา
เพราะว่าตอนนี้น้ำทะเลหนุนมากแล้วก็คือ
กลายเป็นว่าน้ำเข็มเขาก็เลยต้องกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนุนขึ้นมา

เขาถึงบอกส้มบางมดเพราะว่าส้มบางมดเขาไม่เขาไม่ทานต่อน้ำกร่อย
คือน้ำน้ำจืดมันไม่ค่อยมี
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นหนุนขึ้นมาเยอะมาก
ไม่ฉันว่ามันฉันว่ามันเค็มรู้สึก

เออหนูอาจจะไม่ได้สังเกต

เบื่อเบื่อเหม็นเหล็ก ก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่นะเอออีกเรื่องหนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวเรา
หมอดูแสบไงที่บอกทักปอบเข้า ยิ่งกว่ามหากาบอีก เชิดเงินเข้าไปเลย
ไปเยอะไหมอะ เออ อืมเดี๋ยวมาฟังค่ะ สนับสนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า มาบุงไม่เอก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราไปที่บุรีรำ
เขาบอกว่าชาวบ้านแล้วก็ผู้สูงอายุในตำบลเมืองยางจังหวัดบุรีรำเนี่ย
หมดเลยเอาหยิบได้ยังไงนะปรากฏว่าคนที่โดนเคราะห์
เอาทั้งทองคำเขาเนี่ยโดยพฤติกรรมของหมอแต๊กเนี่ย
ก็คือคุณจะต้องเอาเงินสดหรือ
ฉันเชื่อว่าคนเท่าคนแก่เขาจะมีทองของเขาคนละเส้นสองเส้นอะไรอย่างนี้
ถูกต้องไหมเราคิดถึงคุณย่าคุณยายเราอะ
ก็จะต้องมีทองทุกคนยากดีมีจนทุกคนต้องมีทองหมดคนละเส้น
ต้องเอาทองมาด้วย อ่าต้องแกะออกเหรอ?
ต้องเอาทองรูปภัณฑ์มาด้วยในระหว่างที่เนี่ยก็ต้องแกะนั่นแหละ
ง่ายก็คือต้องการนำเงินสดแล้วก็รูปธรรม
แล้วก็ปรากฏว่ามีทองเท่าไหร่ก็เอามามัดอย่างนี้เม
เอามามัดรอบเทียนแล้วก็ห่อทับด้วยผ้าขาว
แล้วก็ใส่ลงไปในขันที่มีข้าวสารมีทูบมีเทียนเนี่ยนะครับ
พอทำพิธีเสร็จก็จะให้เอาขันที่ใส่เงินแล้วก็ทองเนี่ย
เก็บไปไว้ในบ้านของแต่ละคนซึ่งเงินและทองเนี่ยหายแล้ว
บางทีไม่ได้ดู ไม่ได้ดูปรากฏก็เหลือแต่ทูบแต่เทียน
เอาไปไหว้กันใหญ่เลยแต่ทองเอ้ยเงินสดเอ้ยมันหมดตัวไงเธอ
มันหมดตัวทำพิธีเสร็จบอกเอาไปเอาไปไปขึ้นครูขึ้นครู
ไปขันไว้ไว้บนโต๊ะหมู่บูชาซะหน่อยนี่ห่ออย่างนี้ใช่ไหม
บางคนก็ไม่ได้สังเกตก็คงไม่ได้สังเกตหรอก

ผู้วิเศษผู้ทรงสินใครจะขโมยเงิน

น่าจะอาศัยช่วงที่หลอกให้ผู้ทำพิธีเนี่ยไปหยิบของ
ประมาณว่าในระหว่างทำพิธีเนี่ย
ก็ที่จริงขันมันอยู่หน้าตัวเรา

เดินไปหยิบของซิในระหว่างที่หยิบของปุ๊บขโมยเลยค่ะ
ขโมยเลยค่ะ ขโมยเลยค่ะนะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ย อันนี้ปลอมอันนี้ปลอม อืม
ทำพิธีเสร็จก็จะห้ามชาวบ้านเนี่ยเปิดดูด้วยนะ
ห้ามเปิดดูสามวันเจ็ดวันค่ะห้ามเปิดดู
ถ้าใครแอบเปิดดูทำไมรู้ไหม
จะมีอันเป็นไป มนต์ดำของ

จนกระทั่งติดต่อหมอไม่ได้หมอไปแล้วหมอแก้วแล้ว

หมอหายไปไหนทำไมอีหมอแก้วไงก็ไม่รู้
ชาวบ้านก็เลยเอาแล้วว่ากูไม่กลัวแล้วว่ามนตรงมนต์
เปิดดูโอ้โหทองก็หายเงินก็หายไปหมดแล้ว
นี่คนนึงนางแตนนางแตนนี่อายุเพิ่งสี่สิบปีเองนะ
นางแต่นี่น่าจะเป็นคนนี้เป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกแม่ของตนเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะ
แล้วก็เพ้อโดยไม่ทราบสาเหตุไปรักษาก็ไม่หาย
ต่อมาชาวบ้านบอกเนี่ยอาจารย์นี้อาจารย์อาจารย์แต่งอาจารย์แต๊ก อาจารย์แต๊ก
เนี่ยเป็นหมอดูสามารถทำพิธีสะดอกเคาะในหมู่บ้านได้
จึงพาแม่เนี่ยไปหาหมอดูก่อนที่แม่บอกว่าไงรู้ไหม
ปอบเข้าสิง ปอบเข้าสิงคุณแม่ บอกเขาอีกว่าปอบเข้าอีก
อาจารย์ว่าปอบเข้าสิงต้องทำพิธีไล่ปอบออกก่อน
แล้วยังไง ด้วยความที่อยากให้แม่หายเอาจริงๆลูกทุกคนก็อยากให้แม่แข็งแรงเนี่ยแหละ
ถูกต้องไหมหมอตั๊กก็ได้บอกเอาละฉันจะทำพิธีไล่ให้นะ
ก็ต้องเหมือนเดิมเงินสดก็ต้องเอา
ทองแม่มีแล้วก็ต้องเอามาเป็นการสะดอกเคาะหมอตั๊กบอกอ้าวทำเสร็จ
นี่จะต้องไปบูชาก่อนนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปิดปุ๊บเดี๋ยวของดำมันจะเข้าตัว
เดี๋ยวปอบมันจะไม่ไป ปรากฏว่าก็ห้ามเปิดโดยเด็ดขาดสามวันเจ็ดวัน
รอให้หมอเนี่ยมาทำพิธีเปิดให้เองไม่งั้นไหนจะมนต์ดำก็จะเข้าตัว
กระทั่งมีคนในหมู่บ้านเขาเริ่มเมาส์กันแล้วนะเริ่มเมาส์เริ่มไลน์

ปรากฏว่าสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์บาทหนึ่งไปแล้ว
ในที่สุดแม่ก็เลยต้องเอาแม่มาแจ้งความ

เบื้องต้นกำลังเร่งติดตามหมอแต๊ก

เพราะว่าไม่อยากให้มันไปหลอกลวงใครอีกนี่โดนหมด
โดนหมดเลยหนูโดนหมดเลยลูก
ถ้าบอกว่าเอาทองมามัดกับเทียนคนก็คือว่าเออหมอก็ไม่ได้เอาไปนี่
มันยังอยู่ในนี้นะ ใช่คนจะคิดอย่างนั้น

คุณแม่ทองบาทหนึ่งคนชาวบ้านหาย

เก็บเงินซื้อนะมีทองทุกคนทุกคนมีความเชื่อว่าต้องมีติดตัวนะ

หมอขโมยนี่แหละ หมอไม่เสก

คุณแม่อย่างคุณแม่ไปหาหมอดูบ่อยถ้าคุณแม่เจออย่างนี้ทำไง

ไม่บางทีบางคนก็หาแบบว่า
เอาอาชีพแบบนี้มาแบบหลอกลวงคนที่เขากำลังมีความทุกข์อยู่

มันไม่ใช่ไหมบาปกรรมบาปกรรมจริงๆดูสิ ใช่แต่ถ้าเป็นมดดำไม่เกิดหรอกค่ะแค่ให้ถอดสร้อยให้ถอดเอาเงินวางมดดำไม่ทำ มดดำ ทำไมไม่ทำด่าเลยค่ะ มันเป็นกรณีที่ดูแบบแปลกๆที่มัน
ทำอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่ชาวบ้านไงบางทีพอมีความทุกข์น่ะคิดว่า

วิธีนี้น่าจะช่วยฉันให้คลายทุกข์ได้นะ

เรื่องหนึ่งเป็นข่าวที่เรียกว่าข่าวปลอมเลยทีเดียวนะครับ
เขามีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่ากรณีที่
กล่าวอ้างว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศไทย

ไม่จริงนะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาขอชี้แจงเรื่องนี้เลย
บอกว่าข้อความข้างต้นไม่ได้มีแหล่งที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเลย

ก็ยังไม่พบปรากฏการณ์ที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ

อีกทั้งยังไม่สามารถพยากรถึงการเกิดเหตุได้อย่างถูกต้อง
ทั้งในเรื่องของตำแหน่งเอ่ยขนาดแล้วก็เวลาเกิด
แต่กรมอุตุมีการจัดกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวที่ปฏิบัติงานตามมาตรฐาน
แล้วก็สามารถแจ้งข่าวสารเมื่อเกิดแผ่นดินไหวไปสู่ประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ
ไม่ส่งหรือว่าไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปในช่องทางต่าง

ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ก็สามารถที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสาร
จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้เองเลย

หรือว่าถ้าสงสัยโทรหาสายด่วนได้เลยค่ะ หนึ่งหนึ่งแปด

บางทีการแชร์ข่าวแบบนี้ออกไประวังนะ
ต้องตรวจสอบก่อนแชร์นะ

ใช่ค่ะถ้าแผ่นดินไหวเราไม่ไหว

ใช่ เดี๋ยวนี้อากาศมันพันแปรปรวนวันนั้นบอกจะเย็น

แต่วันนี้รู้สึกได้ว่าร้อน อืมนะคะรักษาสุขภาพกันดีๆเชียว ร้อนแล้ว
ช่วงหน้ามีเรื่องแซ่บมาให้กันบ้านกันอีกแล้วค่ะ
ใครคือนักร้องเสียงดีแต่ไร้มารยาทหนีกลับบ้านก่อน

มาจากเกาหลีนะฮะเข้าวันที่สองเนาะมิลเล่เนาะวันนี้ ใครเอ่ยนักร้องเสียงดีแต่ไร้มารยาทกรี๊ดลั่น กรี๊ดลั่นหน้าอะไรหนัก
แฟนเพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าการเป็นนักร้องที่ดี
ไม่ใช่ดีแค่เสียงแต่มารยาฉันว่าอันนี้ไม่แซ่บเอง มีอันไหนแซ่บ
เขามีเขียนมาใหม่มีอันอื่น หนูจะต่อจากเนี้ยข้อมูลที่หนูได้มามันแซ่บ
ใคร เขาบอกว่าแต่ต้องมีมารยาทด้วย เล่าก่อน
ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไม่พอใจเสียเซลล์หน่อยก็กรี๊ดลั่นกอง
แล้วก็สะบัดตูดเดินหนีขึ้นรถกลับบ้านจริงฉันก็เป็นติ่งนางร้องคอฟเวอร์นะ
โชว์แอคติ้งได้ทุกเพลงแต่พอรู้ว่าน้องทำแบบนี้เฮ้อสงสารทีมงาน อืม
น้องอาจจะป่วยไม่สบายเลยรีบกลับหรือเปล่าแต่ก็จริงนะ
น้องสดใสน่ารักแต่พฤติกรรมแบบนี้นะลำพึงลำพังเผื่อน้องผ่านมาเห็น
ก็บอกเหตุผลดีเตือนเอาไว้จะได้เอ็นดูน้องคนจะเอ็นดูน้องอีกนิดนึงก็ว่าได้
อะไรอะ เขาไม่ได้เป็นครั้งแรกเขาเป็นมาหลายครั้งแล้วเขาเคยเขาเคยไปออกรายการที่แบบ
ว่าประกวดร้องพงร้องเพลงแบบมีรายการร้องเพลงอะ
หลายครั้งหลายรายการแต่เขาจะแอปนะแล้วเขาจะชอบเดินไปบอกดาราทุกคน
ว่าพระเอกคนนี้ตามจีบอยู่ คือเลิศแม่ เขาเขาเขาไม่รู้มโนหรือเปล่าแต่เขาพูดจริงจังเลยเขาเดินไปบอก ฮะ คือมโน ใครวะ

อันนี้ไม่ได้ ข่าว เดียวกับเมื่อ กี้นะ อีกอันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวฉันว่าอันนั้นเบาไปไม่เกี่ยว

บอกว่าสามดาราเพื่อนรักซัดกันนัวถึงขั้นเลิกคบเหตุ
ด้านชาวเน็ตก็แห่ชี้เป้า
มีการบ้านต่อยอดจากข่าวเมาส์คราวที่แล้ว
มากระตุกต่อมเผือกให้นักสืบโซเชียลอีกครั้งหนึ่ง
หากใครจำกันได้เรื่องราวข่าวเมาส์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
เกี่ยวกับดาราสาวผู้โด่งดังในอดีต
เคยเป็นสาวสดใสแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคน
โดยดาราสาวคนนี้หลายคนคิดว่าตกถังข้าวสารแต่

มาจากดาราสาวหาเงินเองทั้งสิ้น
ซึ่งตระกูลของสามีไม่ได้ซัพพอร์ตอะไรเลย

เวลาผ่านไปฝ่ายชายเริ่มมีบ้านเล็ก
แต่ดาราสาวก็อดทนเพื่อลูกพอสามีกลับไม่พอใจ
ก็ลงไม้ลงมือเล็กน้อยแต่ล่าสุด
ช่วงเดือนพฤศจิกายนสามีตระกูลดังบีบ
คอดาราสาวจนต้องเข้าโรงพยาบาล
นะ เขาก็บอกสามคนนั่นแหละ

เขาสร้างกระแส หิวแสงหิวแสง

เข้ามาแล้วก็ไม่ใช่มีออร่าไง
อ๋อต้องมีกระแส ต้องมีกระแส เหรอเหรอเหรอ

คือเขาก็รักกันแหละแต่อาจจะมีตีกันบ้าง
ธรรมดาเนอะ ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันหมด

คุณแม่เจอบ่อยด้วยคุณแม่อาจจะไม่รู้ตัว
โอ๊ยแบบว่า โอ๊ย ไอ้หวาย

คุณแม่คิดไม่ถึงคนนี้คือลุคแบบเจ้าหญิงเลย

วะ ผู้หญิง ผู้หญิงด้วย หนูอยู่คนนี้จิต ชอบ cover ด้วย

ตอนแรกทุกคนก็ไม่คิดอะไรคิดว่านางตลก
แต่เปล่าหลายคนอาจคิดว่านางอาจจะป่วย

เพราะว่าทำให้แฟนเนี่ยนะคะไม่ผิดหวังเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะเป็นตัวแรกของเขาเนี่ย
เขาทำท่าเป็นแบบว่าทักทายแฟนคลับ

ก่อนปิดท้ายตอนจบเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวคอยดูนะ
นะครับติ๊ก มี TikTok แล้วนะครับ ถ้าใคร พี่ติ๊ก
เห็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับใน TikTok นี่ นี่ เอ อ โอ้โ ห
แม่ น่ารักแล้วปิดตัวด้วยแดงใบเล่
มีทำเป็นแบบว่าหนุ่มเป็นแดงใบเล่
เขาบอกว่าคนชอบมากแล้วบอกว่าขอดูคลิปถัดไปด่วนเลย

แต่หล่อเนอะก็หล่อถึงได้เป็นพระเอกนะ
กำลังจะพูดถึงท็อปเนี่ยสามหนุ่มหล่อ

แต่ว่าของทางแดนกิมจินี่ที่เกาหลีเขาจะมีใครบ้างบอกเลยว่า

แต่แน่นอนตัวท็อปยังอยู่แน่นอนเลย
เซวาเมื่อกี้ใครอะ

มดดำบอกเลยนะเมื่อกี้หน้าตาคนละคนใช่ไหม

เมื่อกี้น่าจะติดท็อปไฟฟ์ของขวัญใจเกาหลีเปล่า
ตาแบบสไตล์เกาหลีนิดนึงอะไรอย่างนี้คุณแม่
แล้วแบบมาซูมแบบให้เห็นแบบความแตกต่างระหว่างเมื่อกี้กับตอนนี้เหรอ
ฉันต้องทำตัวแบบแจ็คแฟนฉันแล้วนะ ไปไหนคลิปไปไหนไปกับมดดำดีกว่า เอารอดเนี่ยนาง นางกำลังเซวาขึ้นมาเนี่ย ทำไม ทำไม
ไม่ต้อง เอาไปดูสักนิดหนึ่งเป็นประจำทุกปีค่ะ ก็ต้องมีการสำรวจความนิยมนะคะ ของกระแสเกาหลีในต่างประเทศกันบ้าง
จากทางกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีเลยนะคะโดยในปี สองพันยี่สิบ เขามีการสำรวจจากชาวต่างชาตินะคะจาก สิบแปด ประเทศ
จำนวนทั้งหมดเนี่ย แปดพันห้าร้อย คน ซึ่งก็มีแบบว่าหลากหลายหัวข้อมากที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลี
หนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจก็คือเรื่องของนักแสดงเกาหลีค่ะ ที่ได้รับความนิยมมากๆในหมู่ชาวต่างชาติเนี่ยซึ่ง top ไฟว์ ติดโผมีอย่างนี้เลยค่ะ
อันดับที่ห้า อีจองซ็อก

นี่คนนี้คนนี้อีจองซอก

สวยมากน่ารักอันดับสามค่ะตกเป็นของกงยูอันดับที่สองเป็นฮยอนบิน
อันดับที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงลีมินโฮ
ครองแชมป์สามสมัยซ้อนแบบไม่มีใครล้มได้เลยจริงค่ะ
นี่เลย ต้องยอมลีมินโฮต้องยอมจริงแม่

เวลาไปไหนเนาะ จำตั้งแต่คนนี้ คือเต็มเลย
เลยน่ารักนะดูแล้วชื่นตาชื่นใจ
คุณผู้ชมทุกคนก็สามารถหล่อสวยได้
เธอ เยอะอยู่เนอะที่มีแบบเกมโชว์มาไทยอะ

พรุ่งนี้หลังเคารพทงชาติเรากลับมาเจอกันฮะ